เป็นคลิปตบกันนักเรียนหญิงห้าคนรุมนักเรียนหญิงอีกคนเดียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะฮะตอนนี้กระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยทีเดียว
ทำไมถึงต้องมีการตีกันตบกันถีบกันแบบนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเปิดฉากทีบก่อนแบบนี้
สาวหมัดกันแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นผู้อำนวยการโรงเรียนจุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ก็มีการเรียกประชุมคณะครูผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
รวมถึงเด็กนักเรียนที่อยู่ในคลิปทั้งหมด
เคลียร์ใจมาเคลียร์ปัญหากันแล้วนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมา
เบื้องต้นเนี่ยพอตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยเนี่ยค่ะ
ยกมือไหว้บอกว่าขอโทษสังคมกับเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้
คือพอบอกว่าขอโทษนะที่ลักษณะคือ
ทางโรงเรียนดูแลเอาใจใส่เด็กไม่ดีเท่าที่ควร
สร้างความเสียหายให้กับสังคม
จากการตรวจสอบผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
เด็กนักเรียนทั้งสองกลุ่มนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
เรียนด้วยกันตั้งแต่ชั้นม๑จนถึงม๓
จริงแล้วทั้งหมดก็สนิทสนมกันนะคะ
สนิทกันถึงขั้นมายืมเงินกัน
ผู้เสียหายเนี่ยยืมเงินคู่กรณีมาหลายครั้ง
นานเข้านานเข้ารวมไปรวมมาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท

น้องที่ถูกถีบเมื่อกี้ยืมเข้าไป สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท
คือเรื่องที่เกิดขึ้นผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะคะว่ามีการยืมเงินกันขึ้น
สุดท้ายพอมันคลิปนี้ปรากฏออกมาก็เลยเรื่องแดงนะคะ
หลังจากที่ประชุมกับผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายแล้ว
ผู้ปกครองเองก็ไม่ได้มีการติดใจเอาความ
ส่วนเงินที่เด็กนักเรียนอีกฝ่ายหนึ่ง
ที่ถูกถีบเมื่อสักครู่ที่น้องยืมไป
น้าสาวบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายคืนให้กับคู่กรณี
ก็คือก่อนหน้านี้เขาโอนคืนไปแล้วนะยอดมันทั้งหมดเนี่ย สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท
น้าสาวของน้องที่ถูกถีบเมื่อสักครู่เนี่ย
บอกว่าโอนคืนไปแล้ว สองพัน บาท
ยังติดค้างอยู่สักประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวจะคืนให้
แต่เรื่องทางวินัยนักเรียน
ทางโรงเรียนก็บอกว่าต้องดำเนินการตามกฎตามกติกา
เพราะว่ามีบทบัญญัติการลงโทษของกระทรวงศึกษาธิการไว้
ชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีกระบวนการลงโทษอย่างไรบ้าง
เริ่มตั้งแต่การลงทันการภาคทัน
ซึ่งทางโรงเรียนจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

แล้วเดี๋ยวจะต้องหาแนวทางไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
พูดง่ายไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก
ทำกันรุนแรงเหมือนกันนะเด็กมัธยมแค่นี้เองเนี่ยนะคะ